ที่นครศรีธรรมราชกันหน่อยดิฉันบอกเลยถูกอกถูกใจคนรักนกแน่นอน
เพียบเลย นกเยอะ
นี่คือกลุ่มสหายนกบินอิสระเมืองคอนนะคะชาวนครศรีธรรมราช
เขารวมตัวกันนำนกแก้วที่เลี้ยงเอาไว้เนี่ยมาปล่อยให้น้องเนี่ยบินเล่น
นกแก้วเขียวนี่โอ้โหดีมากเลยอะ มันหอม

หมายถึงนกแก้วที่มันตัวดิ
นี่ไงเลี้ยงเอาไว้อย่างนี้แล้วคือเขาเอานกแก้วมาปล่อยคุณดูดิ

ปล่อยให้บินเล่นตามธรรมชาติที่บริเวณอ่างเก็บน้ำ
หลังสวนสมเด็จพระศรีนครินแปดสิบสี่
หรือทุ่งท่าลาดตำบลนาเคียนอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
ขอนิดเดียวบินไปแล้วบินกลับใช่ไหม

ใช่ มันสร้างความตื่นตาตื่นใจ
ให้กับคนที่มาที่นี่มากทั้งคนที่มาออกกำลังกายคนที่มาดูสีสันสดใสสวยงาม
ของฝูงนกแก้วเนี่ยบินออกมาสวยงามตระการตามากคนกลุ่มนี้เนี่ยนะคะต้องบอกว่าเขาเป็นกลุ่มที่ชื่อ
ชอบการเลี้ยงนกแก้วซึ่งนกแก้วเองก็มีหลากหลายสายพันธุ์แล้วก็แสนรู้ด้วยนะบางตัวเนี่ยพูดได้ด้วยนะคุณอย่างเช่นสายสายพันธุ์แอฟริกันเกรย์เป็นนกแก้วที่ขึ้นชื่อว่าเป็นนกที่ฉลาดที่สุดมี ไอ คิว สูงสามารถสื่อสารกับคนเลี้ยงได้แบบเหนือกว่านกทุกสายพันธุ์คุณจำได้ไหมมันมีนกแก้วที่เคยเห่าเป็นเสียงหมา
จริงมันมีประวัติที่มาถูกไหมคุณ อ๋อใช่ผมเคยอ่านมา ตอนแรก มัน เป็นยังไง
ก่อนที่มันจะเป็นนกแก้วมาคอเนี่ยมันจะมาที่แขนก่อนมันจะมาที่แขนไล่มานิ้ว มาถึงที่ หัวข้อศอกแล้วก็มาที่ไหล่ ไหล่แล้วมันบินไปเลยนะ
แล้วไม่คุณอย่าเพิ่งคุณอย่าเพิ่งฉีกไป
ท้ายมาจบที่คอปั๊บเออ ตั้งชื่อว่ามาคอดีกว่า ใช่ เขาจะมาบอกว่าต้อง เพราะว่ามันติดหูกว่า
ที่คอเอ้ยนกแก้วมาคอ ถ้าอยากติดหูไม่ตั้งนกแก้วมาหูล่ะ โอ๊ยเชื่อได้ไหมเนี่ย ไม่
ติดหูเลย เออ โถอุตส่าห์ตั้งใจฟัง เอาเอาเอาอย่างนี้ละกัน

ใครมีโอกาสไปทางนครศรีธรรมราช
ไปดูมาหัวแล้ว เออเนี่ยมาหัวด้วยมาขาด้วยบางตัว